คุณผู้ชมครับหลังเนี่ยชื่อของเพจสายใหม่ต้องรอดจะได้ยินบ่อยนะฮะ
เพราะว่ากลายเป็นเพจของความหวังคนที่เขาเจอสถานการณ์ต่าง
ไม่รู้ว่าจะรอดพ้นเหตุการณ์ต่างไปได้ยังไง

ล่าสุดคุณแม่น้องโชกุลน้องโชกุลอายุเกือบจะสองขวบแล้ว
ก็ไปพึ่งกับเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าต้องช่วยเรื่องนี้หน่อย

หลังจากที่ส่งไปให้เนสเซอรี่แห่งหนึ่งเนี่ยช่วยดูแล

วันนี้เดินทางไปพบกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ

หลังจากก่อนหน้านี้แจ้งความกับตำรวจที่โรงพักหนองจอกไปแล้ว
เมื่อ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ลูกของคุณแม่คือน้องโชกุลอายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
อีกแป๊บเดียวก็จะสองขวบแล้วนะครับ
เกิดเรื่องช็อกที่คุณแม่ก็ตั้งตัวไม่ทัน
เพราะว่าน้องโชกุลเนี่ยลูกชายเนี่ยนะครับ
มีอาการโคม่าจากการขาดอากาศหายใจ
คุณแม่ส่งน้องโชกุลไปฝากเลี้ยงที่เนสเซอรี่แห่งหนึ่งย่านหนองจอกครับ
แล้วคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าครูพี่เลี้ยงแจ้งกับผู้ปกครอง
ว่าน้องโชกุลขาดอากาศหายใจเนื่องจากเอาผ้าไปปิดจมูก
คุณแม่ตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่าเอ๊ะผ้าที่ครูพี่เลี้ยงอ้างเนี่ย
มันเป็นผ้าที่บางมากแล้วเป็นผ้าติดตัวของน้องด้วย
คือน้องติดผ้าผืนนี้มากครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
มันไม่น่าจะถึงขั้นที่ว่าไปปิดหน้าปิดจมูกจนหายใจไม่ออกหรือเปล่า
บวกกับน้องโชกุลอายุจะสองขวบแล้วนะครับเริ่มรู้เรื่องแล้วนะ

เขาต้องมีอาการดิ้นทุลนทุรายหรือว่าส่งเสียงส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมคุณครูที่เนสเตอรี่ถึงไม่รู้เรื่องล่ะ

เขาให้เหตุผลว่าลูกหนูก็คือนอนเอาผ้าปิดหน้าแล้วเสียอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเราไม่เห็นภาพแล้วเขาพูดอย่างนี้
ถ้าเอาผ้าปิดหน้ามันต้องตะเกียดตะกายที่จะให้เขาหายใจอยู่ได้อยู่แล้ว
หนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้น้องเป็นอย่างนั้น
จากประเด็นเรื่องผ้าที่คุณแม่สงสัยว่าเอ๊ะผ้ามันทั้งบางแล้วน้องก็ติดตัว
มันจะไปปิดกั้นทางเดินหายใจได้ขนาดนั้นเลยเหรอ?
อีกหนึ่งเรื่องที่แม่สงสัยคือกล้องวงจรปิดภายในเนอร์เซอรี่ครับ

ก่อนจะส่งน้องมาฝากเลี้ยงที่นี่แม่ถามเรื่องความปลอดภัยของที่นี่
มาตรฐานเป็นยังไงมีวงจรปิดไหม
เซอรี่บอกว่ามีคุณแม่ตรวจสอบได้ตลอด
แต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นปรากฏว่าทางเนสเซอรี่เนี่ยบอกว่า
พูดง่ายฮะกล้องวงจรปิดใช้งานไม่ได้

แล้วตลอดเวลาที่เกิดเรื่องเนสเซอรี่เนี่ยติดต่อมาหาผู้ปกครอง
ครั้งเดียวครับที่โรงพยาบาลแล้วก็เงียบไม่ติดต่อมาอีกเลย
อยากจะให้ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดในเนอร์เซอรี่หน่อยครับ
เพราะแม่ก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าลูกแม่จะถูกทำร้ายหรือเปล่า

แค่สงสัยว่าทำไมตอนนั้นครูพี่เลี้ยงทำอะไรกันอยู่
ไม่รู้ว่าน้องโชกุลเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจนอาการโคม่า
สิ่งที่แม่อยากจะวอนขอคือหนึ่งเรื่องที่แม่สงสัยขอให้ตอบให้เคลียร์ได้ไหม
ช่วยชีวิตน้องโชกุลให้ได้หน่อยเถอะ
เพราะลูกคนนี้เป็นลูกคนเดียวของคุณแม่
เตรียมตัวมาตั้งนานครับกว่าจะมีน้องโชกุล
แล้วคือเป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรง มีปัญหาคือมีลูกยาก
ดังนั้นพอมีน้องโชกุลแล้วแม่ก็อยากจะเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุดครับ
จะได้เขามาแล้วซึ่งเราแบบ ไม่คิดว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยจะมาเกิดขึ้นกับเราด้วยอะค่ะ เท่ากับตัวเองเป็นคนมีลูกยาก ยากค่ะ ก็มีลูกยากค่ะแล้วก็ ไม่รู้ว่า จะยังไงอีกก็อยากให้ช่วยถ้าเกิดมีทางทีมแพทย์เหมือนที่หนูบอกอะค่ะ
ที่ ตอนนี้ก็เก่งอยู่แล้วค่ะเผื่อมีใครลงมาช่วยดูได้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ

อยากให้ตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยของเนสเซอรี่ดังกล่าวนะครับ
แล้วก็ฝากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์
ให้กับสถานที่รับเลี้ยงดูเด็กเล็กแห่งอื่นๆด้วยต้องระมัดระวัง

ด้านคุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
แต่ส่วนตัวเขามองว่าคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือคุณครู
แล้วก็ตัวของเนสเตอรี่ที่ให้การดูแลเด็ก
และเหตุการณ์แบบนี้ก็คงต้องหาคนรับผิดชอบให้ได้

ผมคงประสานการทำงานกับทางพนักงานสอบสวน

แต่เชื่อว่าร้อยเวรคงทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับ

คดีเด็กแบบนี้เนี่ยมันต้องหาคนผิดให้ได้นะครับ

เด็กอยู่ในการดูแลของเนอร์เซอรี่นะครับ

ต้องดูว่าใครมีส่วนต้องรับผิดชอบไหม

เพราะว่าพี่เลี้ยงต้องดูแลเด็กนะครับ
ถ้าปล่อยให้เอาผ้าปิดตาแล้วเด็กก่อนจะตระหนักขนาดนี้เนี่ย

เดี๋ยวต้องให้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำนะครับ